คนนี้เป็นคนบุรีรำนะแม่เชื่อเลยว่าไอ้วิญญาณร้าย มาเอาชีวิตลูกชายของเธอไปสี่ขวบเท่านั้นเอง นะครับแม่เชื่อแบบนี้เพราะอะไรบอกว่า มีคนไหลตายก่อนหน้านี้ครับ ไปดูแม่หน่อย โอ้
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเธอยังเสียใจอยู่เลยครับ เป็นแม่ของน้องยูโรอายุสี่ขวบ อายุสี่ขวบเอง ค่ะ อ๋อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงอะลูกเธอเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุบนที่นอน เหตุเกิด สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ

มาประกอบพิธีทางศาสนานะที่บ้านพักในตะบนจันดุมอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นางอาริยาสนิทประโคนอายุ ยี่สิบแปด ปีแม่ของน้องยูโรเล่าบอกว่าเธอมีลูกสี่คนนะยูโรในสุดท้อง
วันเกิดเหตุคือสิบหกธันวาคมครับคุณผู้ชมนะฮะสิบหกธันวาคมตอนเช้าเนี่ยพาลูกๆคนอื่นเนี่ย ไปส่ง
โรงเรียนใครพาไปอะพี่สามีพาไปเธอกับยูโรเนี่ยนอนอยู่ฮะ
ก็ชงนมใส่ขวดให้ยูโรดื่มแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปกระทั่งบ่ายโมง
เห็นลูกชายนอนอยู่เหมือนจะไม่หายใจแล้วแจ้งกู้ภัยเลยพาลูกส่งโรงพยาบาลครับ
แต่ลูกเสียชีวิตหมอบอกว่าขาดอากาศหายใจ
น้องยูโรเนี่ยคลอดก่อนกำหนดนะครับคุณผู้ชมจากประวัติแล้วก็เป็นโรคหอบหืดด้วย
ต้องกินยาและพ่นยาเป็นประจำแล้วก็น้องชอบกินเค็มนะ
กินข้าวทำไมสี่ขวบ ใครใส่ให้สี่ขวบใส่เองเหรอเนี่ย
เขาบอกต้องเอาผงชูรสนะนะหรือผงปรุงรสเนี่ย
โรยใส่แล้วก็กินไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบอะ
แล้วก็โรยเครื่องปรุงมันลงไปด้วยอะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งคือเธอเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์นะครับ
เพราะที่บ้านข้างเนี่ยมีคนนอนไหลตายหลายคนด้วย
เวลาลูกชายอยู่ที่ห้องก็จะวิ่งเล่นส่งเสียงดังนะ
อาจจะไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยมาเอาลูกของเธอไป สองวันก่อนเกิด
เหตุเธอฝันบอกว่าลูกชายวิ่งตามรถคันหนึ่งที่เธอนั่งอยู่แต่ลูกวิ่งตามไม่ทัน นะฮะหลังจากหลังเลิกงานนะ เธอได้ยินเสียงหมาหอนติดกันอีกสองวันอีก
นอกจากจะฝันแล้วยังแหม่ได้ยินเสียงหมาหอนอีก
ทีมข่าวนำข้อมูลของน้องยูโรไปสอบถาม
จากคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟครับ
คุณหมอสตอรี่ ก็ให้ข้อมูลบอกว่าคาดว่านะคาดว่าน้อง
ยูโรน่าจะเป็นอาการที่เรียกว่าไหลตายครับซึ่งไม่ได้
เป็นเฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นเด็กก็เป็นได้นะ เกิดจาก
คลื่นคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติครับที่หัวใจห้องบน
ขวาทำให้เลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจ

ทำให้ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมอง

สาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้

แต่ในผู้ใหญ่วัย ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบห้า ปี

จริงไม่ใช่ผู้หญิงก็เป็นได้เด็กก็เป็นได้นะครับ
สาเหตุคือคลื่นไฟฟ้าผิดปกติที่หัวใจนั่นเอง
โดยที่จุดกำเนิดหัวใจที่ห้องบนขวานี่นะครับ
เขาไม่ทำงานนะครับทำให้หัวใจห้องล่างเนี่ยเต้นสั่นพลิ้ว

ออกซิเจนที่สมองก็ขาดด้วยนะครับ
ก็จะทำให้น้องเนี่ยมีอาการเหมือนกับกึ่งละเมอ
แล้วก็เสียชีวิตไปภายใน หกถึงเจ็ด นาทีเลยนะครับ
หมอก๊อฟพูดต่อ ฟังหน่อยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คือหมอก๊อฟบอกว่าเกิดจากการกินอาหารที่เค็มจัดก็ได้นะ
ทำไมคือจากข้อมูลของแม่น้องบอกเลยถ้ากินข้าวแบบนี้นะ
ต้องเอาผงปรุงรสมาโรยให้มันเค็ม
ค็ม อ่าใช่ มีโซเดียมอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วก็กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแห้ง
แล้วก็ใส่แบบใส่เครื่องปรุงด้วย อ่านี่แหละครับ จะทำให้ร่างกายขาดโพแทสเซียมครับ ของชอบเด็กเลย
แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงได้
ส่วนศพของน้องยูโรนะครับจะชาปนกิจวันนี้แล้วฮะ

ยังไงเรื่องที่หมอเตือนก็เอาไปป้องกันระวังกันด้วยครับ